ผู้ชมดูนะคะว่าจริงหรือมั่วหรือแค่เรื่องของคอนเทนต์นะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเขาเป็นเจ้าของกรุ๊ปลับในเฟซบุ๊ก
ไปอยู่ที่เชียงใหม่หลังจากนั้นเธอบอกว่าไปอยู่ที่เชียงใหม่ก็มีแฟนคลับตามเยอะเลย
ก็เลยอยากจะคืนความสุขให้กับแฟนคลับ
ด้วยการนัดเจอกันและให้แฟนคลับดูดหน้าอก

บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่เชียงใหม่คิดเห็นกันยังไงดูดนมออนไลน์สาวหัวใสจอด

คิดค่าบริการไม่แพงเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นริมถนนในสันทรายนะคะ ชายและหญิงที่มีรอยสักขับรถมาจอดก่อนที่
มีผู้ชายอีกคนเดินเข้ามาทักทายถามไทยกันว่า
จากไหนอะไรอย่างไรไปไหนต่อผู้หญิงที่มีรอยสักอยู่ในคลิป
ก็บอกว่ามาแล้วก็ต้องทำตามสัญญาถลกเสื้อค่ะให้
ผู้ชายที่มาทักทายดูดหน้าอกของเธอแล้ว

เกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้า มันเป็น
กรรมที่เสี่ยงจะติดโควิดสิบเก้าเพราะ

หัวข้อหัว

ข่ายขายบริการไหม อาอาจจะอาจจะก็บอกว่าไม่

บุญยฤทธินิปปะวนิษฐ์ประหลัดอำเภอสัน

พสันทราย ข้อหาพร

มีข้อหาสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
และจะขยายผลว่ามีใครเข้าไปมีส่วนร่วมอีก
โดยประหลัดอำเภอบอกว่าการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นการกระทำที่มันไม่เหมาะสม
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเด็กและเยาวชน
อกจากนี้ยังทำให้ภาพลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นเมืองวัฒนธรรมล้านนาที่ดีเสียหายไปด้วย
คือเจ้าของพื้นที่ค่ะถึงแม้ว่าไม่ว่ามันจะเกิดช่วงเวลาไหน
แต่ว่าในคลิปก็บอกว่าเกิดขึ้นที่เชียงใหม่
เจ้าของพื้นที่เขาก็เลยบอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะจัดการเนอ
จะบอกว่าเป็นช่วงโควิดหรือไม่โควิดไม่เกี่ยวนะ

ก็คือช่วงนั้นต้องมีการระบาดแน่นอน

อืม แหมคิดได้ยังไงนะคะ